ใช่ค่ะ คุณผู้ชมคะมาดูอีกเหตุการณ์หนึ่ง
ที่มีคนเขาโพสต์ในโลกโซเชียลมีเดีย

ว่าตำรวจมีการไปตั้งด่านตรวจ
แล้วทีนี้มีรถไปฝ่าด่านตรวจ

ปรากฏว่าตอนยิงปลอกกระสุนปืนนะคะ
มันไปถูกทางฝั่งร้านขายก๋วยเตี๋ยว

คือคนที่ขายก๋วยเตี๋ยวเขาเอาฝาหม้อยกขึ้นมาพอดี
แล้วปลอกกระสุนมันก็มากระเด็นโดนฝาหม้อ

ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผู้ใช้ เฟซบุ๊ก เขาก็มีการโพสต์
เป็นการตำหนิการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจนะคะ
ที่ตั้งด่านตรวจแอลกอฮอล์ช่วงแยกขวงสิงมุ่งหน้าไปอำเภอแม่ริม

ข้อความบอกว่าฝากแชร์ถึงตำรวจสพช้างเผือก

ดูสิ่งที่พวกคุณทำมันคุ้มไหม
กับรถหนีด่านตรวจแค่หนึ่งคัน

จังหวะนั้นพี่ชายผมเปิดฝาหม้อก๋วยเตี๋ยวพอดี
ปลอกกระสุนเลยโดนที่ฝาหม้อ
ถึงจะเป็นแค่ปลอกกระสุนมันยังบุบขนาดนั้น

มีเหรอเนื้อคนมันจะไม่เข้า
ถ้าเกิดมันโดนพี่ชายของผมขึ้นมาใครจะรับผิดชอบ

ทำเมินเฉยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น

น้องชายของคนขายก๋วยเตี๋ยวเขาก็มีการโพสต์
ทีนี้เราไปคุยกับคุณคำมูเมธาอายุ สามสิบ ปีคนนี้แหละ

แล้วก็คืนวันเกิดเหตุเขากำลังขายก๋วยเตี๋ยวอยู่

ผมกำลังเปิดหม้อต้มก๋วยเตี๋ยวเป็นจังหวะที่ตำรวจกำลังไล่ยิงสกัดรถคนร้ายที่แหกด่านนะคะ
แล้วปลอกกระสุนเนี่ยกระเด็นมาโดนที่ฝาหม้อตอนนั้นผมตกใจมากเลยนะรีบหมอบลงกับพื้นเลย
เรื่องนี้เนี่ยนะคะพันตำรวจเอกอมรชัยปัญญา ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรช้างเผือกเนี่ยก็เปิดเผย
บอกว่าได้รับรายงานกรณีที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ ซึ่งทางด้านร้อยเวรหัวหน้าด่านเนี่ยยอมรับว่า
เป็นลักษณะที่มีพิรุษต้องสงสัยขับมาตามเส้นทาง ทีนี้ตำรวจก็เรียกตรวจ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยตัดสินใจใช้ปืนยิงสกัดเข้าที่ยางรถยนต์นะคะ
แต่ว่ารถยังสามารถที่จะขับหลบหนีไปได้
ส่วนวิถีกระสุนจากการสอบถามเจ้าหน้าที่ที่ตั้งด่าน
ก็เชื่อว่าไม่น่าจะกระเด็นถึงร้านก๋วยเตี๋ยว
แต่ยังไงก็ตามนะคะได้สั่งการให้ทางพนักงานสอบสวน

ไปตรวจสอบอย่างละเอียดไปเก็บหลักฐานเพิ่มเติมแล้วนะคะ
ส่วนคนที่โพสต์เรื่องราวแล้วก็เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยว
ก็คือพี่ชายน้องชายก็มีการเชิญมาสอบถามข้อเท็จจริง
มีการพูดคุยกันเพื่อขอโทษเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ส่วนทางด้านน้องชายของร้านก๋วยเตี๋ยว
ก็ยอมลบโพสต์ออกไปเรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะคะ ครับ